คุณผู้ชมเรื่องวัยรุ่นตีกันเวลาเขาจัดงานสนุกสนานคลื้นเครงเนี่ยมีอีก
แล้วเนาะเมื่อวานเพิ่งเล่าไปเองนี่มีอีกแล้วแต่คนละที่กันนะคะที่ชนบุรีค่ะ
เขากำลังจัดงานมีวงดนตรีกันสนุกเลยงานบุญเดือนสิบ
วัยรุ่นไม่สนใจอะไรซัดกันนัวเลยค่ะ
นี่ค่ะอีกแล้วค่ะต้องใช้คำนี้ว่าอีกแล้วจริงๆวัยรุ่นสองกลุ่มยกพวกตีกันภายในงานบุญเดือนสิบค่ะจัดใกล้ๆกับวัดอินทนารามที่ตำบลห้วยใหญ่
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีในงานเขาก็มีวงดนตรีกันนะคะ
แต่ไม่หยุดค่ะไม่มีใครหยุด
สิ่งที่หยุดคือหยุดการแสดงเลยก็แล้วกัน
ที่เขาสนุกกันเนี่ยต้องหยุด
แล้วพลเมืองดีก็เข้ามาช่วย ควบคุมตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้สองคน
มีมีดด้วยนะคะพกมีดด้วยมีคนเจ็บสามค่ะ
มีคนบาดเจ็บสาหัสนะคะถูกฟันเข้าที่ศีรษะเลือดไหลอาบเลย
ส่วนอีกสองคนหัวแตกกู้ภัยนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้ประมาณเที่ยงคืนกว่า
ค่ะนายพรเทพบอกว่าโอ้โห ก็จัดงานกันสนุกอยู่ดีๆอะเนี่ยตีกันชุลมุนแบบเนี้ยก็เลยไล่กลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดที่ตีกันให้ออกไปจากงาน
ตอนแรกก็คิดว่าจะแยกย้ายกลับบ้านกันไปแต่ปรากฏว่าย้อนกลับมาอีกรอบ
คราวนี้ย้อนกลับมาพร้อมอาวุธแล้วก็ตีกันอีกรอบหนึ่ง
จนมีคนบาดเจ็บสาหัสนะคะโชคดีที่มีคนช่วยกันจับตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้บางส่วน กลุ่มนั้นเขา โดนหาเรื่องตอนนี้พวกผมทำอะไรมันไม่ได้ อ่ามัน ไอ้กลุ่มนี้เมา
ไล่ฟันเข้าไปมั่วเลยอะนี่จับได้สองคนนะคะก็นำตัวไปโรงพักไปสอบปากคำ

ต้องถูกดำเนินคดีค่ะ